รณรงค์เชิญชวนประชาชนให้ไปออกเสียงประชามติ

โดยมีหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชนเข้าร่วมกิจกรรมกันอย่างคึกคัก
ขณะที่กรกตจังหวัดก็มั่นใจนะครับ
ว่าจะมีผู้ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอรพันธ์ขันทองคำครับ
ห่วงสุดท้ายก่อนถึงวันออกเสียงประชามติ
ชาวจังหวัดเชียงใหม่เกือบ สองพัน คน
หน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชน

เชิญชวนให้ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูล
สะท้อนถึงการให้ความสำคัญและการรักษาสิทธิ์ของคนในพื้นที่
มาจากกศนเชียงใหม่ค่ะ ก็
ก็คิดว่าเป็นสิทธิ์เป็นเสียงของทุกคนค่ะ
ก็อยากให้ได้ ใช้สิทธิ์กัน
เพื่อที่จะไม่เป็นข้อคอรหาในใจเนาะใน
คตหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นการรักษาสิทธิ์ของตัวเองเนาะ

น่าจะทำอะไรให้กับประเทศได้สักอย่างหนึ่งอย่างน้อย
ก็คือการใช้สิทธิ์ของตัวเองค่ะ
อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่า
หน่วยออกเสียงทั้ง สองพันหกร้อยสี่สิบห้า หน่วยใน ยี่สิบห้า อำเภอ มีความพร้อมอย่างเต็มที่
เน้นย้ำให้ดำเนินการด้วยความโปร่งใส
ขณะเดียวกันเชื่อว่าการลงประชามติครั้งนี้
จะมีประชาชนในพื้นที่ไปใช้สิทธิ์ไม่ต่ำกว่า
ร้อยละแปดสิบ จนถึงวันนี้นะครับเชื่อได้ว่า
ชาวเชียงใหม่ทุกคนไม่มีใครไม่ทราบว่า
วันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคม คือวันออกเสียงประชามตินะครับ
จากการประชาสัมพันธ์ต่อเนื่องตลอด สาม เดือนที่ผ่านมา
แต่ผมคิดว่านะครับจังหวัดเชียงใหม่เราเองเนี่ยนะครับ
ณขนาดนี้ประชาชนให้ความสำคัญแล้วก็ตื่นตัวอย่างมากนะครับ
กับการไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ
ตอนนี้ผมคิดว่าจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย
ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเนี่ยหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นคนเศษเนี่ยนะครับ
ไม่มีใครละที่ไม่รู้ว่าวันอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหา
เป็นวันออกเสียงประชามตินะครับ
ส่วนประเด็นการแสดงความคิดเห็นของกลุ่มต่าง
ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่

เพราะทำให้ประชาชนได้รับรู้ข้อมูลทั้งสองด้าน
เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจ
รับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูลด้วยตนเอง
โดยปราศจากการชี้นำ
ผมคิดว่าการที่มีข่าว
ในเรื่องของความเห็นแย้งต่างๆนะครับ
มีการส่งเอกสารอะไรต่างๆเนี่ย

สนใจในข้อมูลที่ออกมาทุกทิศทุกทางเนี่ยนะครับ

จะได้รับรู้ข้อมูลทั้งด้านซ้ายด้านกลางด้านขวา
แล้วก็ประชาชนเนี่ยก็มาคิดมาตัดสินใจเองว่า
ตกลงแล้วเนี่ย เราจะต้องเชื่อตนเอง
จากข้อมูลที่เราได้รับมาทั้งหมด

สถิติการออกเสียงประชามติ
จังหวัดเชียงใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พบว่า
มีผู้มาใช้สิทธิ์ร้อยละเจ็ดสิบ

และเป็นจังหวัดที่มีผู้ออกมาใช้สิทธิ์มากที่สุด
เป็นลำดับที่สามของประเทศ
อรพันธ์ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน